คุณผู้ชมพอเราอยู่ในโลกยุคโซเชียลเนี่ย
มันเชื่อใจอะไรไม่ได้ง่ายนะ
ในโลกโซเชียลใครจะเป็นอะไรก็ได้
เราจะเอารูปใครไปบอกว่าเป็นตัวเราก็ได้เหมือนกัน
สาวทั้งหลายเขารวมตัวกันมา
ร้องเรียนมาแจ้งความบอกว่าถูกสาวสองคนนึง
เอารูปพวกเธอไปใช้เป็นโปรไฟล์

สุดท้ายตำรวจบอกว่ากำลังจะไปที่บ้านของ

โอ้โหไปถึงเจอสาดน้ำร้อนใส่อะค่ะ

อันนี้อันนี้ต้มใช้หรือว่าต้มรอเนี่ย

ลักษณะสาดป๊าบเข้าไป

เขาชื่อธนกฤษเป็นสาวประเภทสองค่ะ

คือกลุ่มผู้เสียหายที่เขาต้องอยากมาเคลียร์
เพราะว่าถูกนายธนกฤษคนนี้เนี่ย

ไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้เต็มไปหมด

ขนาดพาตำรวจมาด้วยนี่ก็ยังโดนคว่างของโดน
สาดน้ำใส่เห็นบอกมีจังหวะหนึ่ง

คือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาพักนึงแล้วล่ะ

ก็ไปแจ้งความแล้วแต่คดีมันไม่คืบ
ซึ่งนายธนกฤษมีพฤติกรรมแบบนี้
เป็นปีบางทีเนี่ย

รูปผู้เสียหายไปขายบริการ
เออเนี่ยเอาไปลงแบบขายบริการอย่างนี้
หรือปลอมเป็นเฟซบุ๊คอวตารนะคะ
แต่ใช้รูปคนอื่นแล้วเอาไปเที่ยวด่าสาบแช่งคนอื่น
เสียหายกันแบบโอ้โหยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้ตอนที่ทีมข่าวเรากำลังพูดคุยกับผู้เสียหายอยู่
เราก็ลงไปคุยกับเขาเนอะมันอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
ปรากฏว่านายธนกฤษส่งข้อความมาหาหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ

ก็ส่งข้อความมาทำนองท้าทายว่ามาเจอกันที่บ้านสิ
มาคุยกันที่บ้านสิอะไรแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่สัมภาษณ์อยู่จนสัมภาษณ์จบผ่านไปชั่วโมงนึงอะ
นายธนกฤษส่งข้อความมาต่อเนื่องเลยส่งมาเรื่อย
ซึ่งผู้เสียหายรายนี้เธอบอกว่าเธอชื่อหนูนานะ
เธอบอกว่าส่งมาอย่างนี้สามเดือนกว่าแล้ว
แล้วพอไม่สนใจนะก็จะมาเรียกร้องความสนใจ
จนตอนนี้รวมผู้เสียหายได้กว่าสิบคนแล้ว
เพราะทุกคนก็อยากให้นายธนกฤษหยุดพฤติกรรมแบบนี้
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจชวนไปที่บ้านใช่ไหม
ไปก็ได้ ตามมาขนาดนี้แล้วก็เลยไป
ปรากฏพอไปถึงเอ้า ทะเลาะกันทะเลาะกันไม่พอ
อยู่ธนกฤษคว้าจอบวิ่งไล่กลุ่มผู้เสียหายเฉยเลย

เฮ้ยจบ
นี่ค่ะ โอ้โหออกมาจริง
ออกมาจริงบทเก่งแต่โลกโซเชียลเป็นไงล่ะ
คว้าจอบออกมาวิ่งไล่ขนาดนี้กลางถนนกลางวันแสกอะค่ะ

โอ้โหตกใจวิ่งหนีกันกระเจิงไปหมดเลยนะคะ

ปรากฏว่านิติบุคคลบอกว่ารู้ว่าบ้านหลังนี้

แต่ไม่เคยมีเหตุการณ์ออกมาไล่ทำร้ายใครนะ
เพราะส่วนใหญ่เขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่

ก็เลยอยากจะฝากให้ครอบครัวช่วยดูแลให้ใกล้ชิดกว่านี้หน่อย

เห็นใจคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวของน้องคนนี้นะ
เพราะว่าน้องเนี่ยชอบแบบทำลายข้าวของในบ้าน
แล้วก็เคยจะไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
เพราะว่าถูกผู้ปกครองขัดใจด้วย
ล่าสุดเห็นบอกว่าฝ่ายปกครองอำเภอธัญบุรีเนี่ย

มาพูดคุยเจรจาหาทางออกแล้วเช้าวันพรุ่งนี้

ทีมข่าวไปเปิดใจผู้เสียหายสามคนมีใครบ้าง
มีหนูนามีบีมมีปลื้มนี่ที่ที่นั่งอยู่นี่แหละครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

คือมีคนแปลกหน้าทักเฟสมา

ทำให้รู้ว่าโอ้ฉันถูกปลอมเฟสแน่เลย
โดยนายธนกฤษหรือว่ากายที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยนะ

แต่กลับถูกคุกคามและเอารูปไปใช้ในทางเสียหายอีก
หนักที่สุดก็คือตอนงานศพคุณย่าที่ผ่านมาเนี่ย
เฟสปลอมที่ชื่อพลอยพลอยนะ
เข้าไปใช้คำไม่สุภาพกับครอบครัว

ส่วนเหตุการณ์ในคลิปที่ทำนำมาโพสต์นะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อสิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
ในกายเนี่ยท้าทายบอกว่าถ้าแน่จริงมาหาที่บ้านดิ
ก็เลยตัดสินใจไปกันสี่ห้าคนไปตะโกนเรียกอยู่ตั้งนาน
ในกายก็ออกมาแล้วบอกว่ารอแป๊บนึง

เข้าบ้านไปคราวนี้ออกมาพร้อมกับหม้อที่มีน้ำเดือด
ปุดสาดใส่รถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วฮะนะครับ

เขาก็วิ่งออกมาพร้อมหม้อน้ำร้อนแล้วก็สาดใส่รถ
แต่พอดีพวกหนูปิดประตูกับปิดกระจกทัน
ทีนี้หนูเห็นท่าไม่ดีแล้วหนูก็ทำการเรียกตำรวจมา
พอคุณตำรวจมาค่ะเขาก็เปิดประตูบ้าน
เปิดประตูรั้วกับเปิดประตูบ้านรอไว้
เสร็จแล้วพอตำรวจมาปุ๊บตำรวจก็ไปยืนเรียกหน้าบ้านค่ะว่า
กายกายออกมาคุยกันดีๆนี่ตำรวจ
แล้วเขาก็ถือน้ำร้อนกับหม้อออกมาสาดอีก
สาดเสร็จแล้วก็ถือมีดออกมาด้วยไล่พวกหนูเลย
ค่ะอยากไปคุยดีว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ทำให้เราเสียหายทำไมทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน

ปลื้มเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดครับคุณผู้ชมฮะ
ถูกนำภาพไปทำเฟซบุ๊กปลอม
แล้วก็ไปแอบอ้างขายบริการทางเพศนะครับ
แล้วตั้งชื่อเฟสที่แสนจะหยาบคายนะฮะ
คือใช้ชื่อจริงของเธอไปผสมด้วยนี่แหละนะครับ

ถูกลูกค้ายกเลิกงานไปเป็นสิบลายเลย
ตอนนี้ก็อยากจะชี้แจงต่อคนรู้จักต่อลูกค้าทุกคนนะนะครับ
คือปลื้มเนี่ยเขามีอาชีพรับรีวิวสินค้าขายของออนไลน์ด้วยไง
ปลื้มเล่าต่อบอกว่าสาเหตุที่เธอตกเป็นเหยื่อก็เพราะเธอไปคอมเมนต์
แม้ตอนนี้จะแจ้งตำรวจนะครับแจ้งทั้งบางเขนสนบางเขนและปอทนะ
แล้วมีกว่าสามสิบเฟสนะนะฮะบล็อกเฟสนี้ก็ไปเจอเฟสนั้นครับ
ชื่อเขานะชื่อพลอยที่เขาชอบตั้งแล้วก็เป็นหน้าเราก็แบบ ไม่ไหวแล้วค่ะแบบว่ามีอาการ
คันอวัยวะเพศนู่นนี่อยากโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในไลน์ก็แบบเหมือนแบบว่าที่ไหนก็ได้นะคะไม่เกี่ยงแล้ว
รู้ชื่อเราเขาก็ไปตั้งเลยว่าแบบกะหรี่แสงระวีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้า ถ้าคนที่เขาไม่รู้
เขาก็คงจะงงว่าแบบมันมีอย่างนี้ด้วยจริงๆหรอ และล่าสุดของรุ่นน้องก็คือชั่วโมงละสิบบาทห้าสิบบาท
หนูกลัวว่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นแล้ว
บางคนที่เขาไม่รู้เขาก็แบบเริ่มมาว่าแล้วว่าแบบหน้าเราเหมือนแบบ
นู่นนี่นั่นแล้วแบบเราก็เข้าไปคอมเมนต์แบบนี่ไม่ใช่เรานะแล้วพอเราไปคอมเมนต์ไอ้คนเนี้ยมันก็เหมือนเห็นเราคือตามไปเช็คผลงานตัวเองอะค่ะแล้วก็ทำอะไรกับเฟซเราไม่รู้แล้วเฟซเราก็โดนบล็อกเมนต์นะคะหนูก็ไม่สามารถบอกผู้เสียหายคนอื่นได้ว่านี่ไม่ใช่หนูนะหนูว่าเขาน่าจะทำแบบเนี้ยมานานแล้ว

บีมบอกว่าถ้ากายป่วยนะ
ญาติคุณรีบพาไปรักษานะครับ
ไม่ควรปล่อยให้มาสร้างความเดือดร้อนนะฮะ
และไอ้สิ่งที่ทำแสบสันที่สุดคือ
เอาภาพไปปลอมเฟสแล้วยังส่งข้อความแบบรัวนะฮะ

บอกตีสองถึงเก้าโมงส่งจังเลยนะฮะ

แล้วคราวนี้ไลฟ์ขายของไม่ได้ไงนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงถูกทักไปด่าหมดนะฮะ
ไม่รู้จะไปสร้างความเสียหายแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพิ่งเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ โดยการที่แบบว่าสร้างเฟซมา แล้วจังหวะคือดีมากน่าจะเห็นไลฟ์ขายของหนู หนูขายของไง หนูก็จะไลฟ์ตอนคืนปกติ ทีนี้เขาก็ทักมาเลยตอนหนูขายของตั้งแต่ตีสองยันเก้าโมงเช้า ใช่ หนูก็แบบวันนั้นหนูไม่ได้นอน
เพื่อหนูอยากคุยกับเขาอยากรู้ว่าเขาเป็นใครทุกคนที่เสียหายตอนนี้เจตนาคืออยากให้เขาไปรักษามากกว่าการที่จะหาเรื่องเขามากกว่า